ไปดูเรื่องของลมแรงพัดกระหน่ำมาในพื้นที่นครนายก
ปรากฏว่าพัดต้นไม้ใหญ่นะครับทำให้ต้นไม้มันหักโค้น
กิ่งบางกิ่งล้มใส่บ้านเรือนประชาชน
และทีนี้เป็นจังหวะที่ชาวบ้านไปมุงดูเหตุการณ์อยู่ใต้ต้นไม้พอดี

บางคนมาจอดรถจักรยานยนต์เพื่อจะดูว่ามีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า

ปรากฏว่ากิ่งที่สองอย่างที่คุณอริยาบอก
หักโค้นลงมาขณะที่ลมแรงและเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตนะครับ

คุณผู้ชมฮะทางญาติเองนะครับก็ร้องไห้แทบขาดใจเหมือนกัน

แล้วคุณผู้ชมสังเกตไหมฮะลมมันแรง
พัดผมของคนที่มาดูเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าลมมันยังแรงอยู่นะครับ
และก่อนหน้านั้นลมแรงกว่านี้จนกระทั่งทำให้ต้นไม้ใหญ่เนี่ย

เพราะว่าต้นกะเหลี่ยงขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยปีนะฮะ
กิ่งขนาดใหญ่มันก็หักทับลงมา
ทับลงมาใส่นี่ครับคุณลุงท่านหนึ่ง
แล้วก็ลูกน้อยวัยสองขวบจนเสียชีวิตคุณ

หน้าวัดนางกรองตำบลสาบริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เหตุเพิ่งเกิดเมื่อเช้าที่ผ่านมาคุณดูสิ
กิ่งมันหักลงมาละเนละนาดเหมือนกันนะครับ
โดยก่อนที่กิ่งไม้จะหักทับสองพ่อลูกนั้นนะครับ
หน้านั้นมันหักทับบ้านเรือนของประชาชน
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่อยู่ภายในบ้านสองคน
ทราบชื่อก็คือนายชำนิดสืบจากศรีอายุหกสิบแปดปี
แล้วก็นางเล้นออนภรรยาได้รับบาดเจ็บตามร่างกายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รีบช่วยนำตัวออกมาจากบ้าน

จากนั้นชาวบ้านที่ทราบข่าวก็มาดูเหตุการณ์คุณ
บางคนเดินออกมาจากบ้านมาดูเหตุการณ์โอ้ย
กิ่งไม้มันหักโค้นลงมาก็บอกกันปากต่อปากใช่ไหม
บางคนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดีก็จอด
ก็จอดแล้วก็ดูมาพูดคุยกันนะฮะ
และเป็นจังหวะที่นายสุนทรคระกระโทอายุ สามสิบห้า ปี
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็มีเด็กชายทาดา
คละกระโทกลูกน้อยสองขวบซ้อนมาด้วย
กไก่ททเจ็ดแปดหกเจ็ด นะครับ
ผ่านมาจอดคุยอยู่กับชาวบ้านตรงจุดนี้พอดิบพอดี
และทีนี้มีกระแสลมมันกระโชกแรงมาอีกวูบหนึ่งคุณ
มาอีกวูบหนึ่งกิ่งไม้กิ่งใหญ่หักลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ทุกคนต่างรีบวิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุ
แต่ว่านายสุนทรและลูกน้อยวัยสองขวบหนีไม่ทันครับ
กิ่งไม้กิ่งที่สองหักทับใส่ศีรษะและร่างกาย
ทำให้พ่อลูกเสียชีวิตตรงนี้คุณ
นี่ครับส่วนทางด้านของคุณป้ายุภาเขตสาลีนะฮะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดที่กิ่งไม้มันกำลังจะหักพอดี
ก็เจ็บสาหัสเหมือนกันนะฮะ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลนครนายก
และคุณเสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วย
กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสามราย
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
ทีนี้คนที่เห็นเหตุการณ์นะคือคุณป้าสนองหอมสนิม
คุณป้าเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งที่มามุงดูเหตุการณ์เหมือนกัน เออนะครับ
คุณป้าบอกวันนี้ลมมันพัดแรงเหลือเกิน
ได้ข่าวว่ากิ่งไม้ใหญ่มันหักลงมาทับบ้านของประชาชน
บ้านของชาวบ้าน รวมถึงทับรถคันอื่นด้วย

โอ้โหยังดูกันไม่ทันขาดคำเลย
ยังคุยกันไม่ทันขาดคำว่าลมมันแรงนะเธอ
ปรากฏกิ่งที่สองมันล้มลงมาเลยมันหักลงมาเลย
จนเป็นเหตุการณ์สลดนะครับ
ว่าต้นไม้ล้มแล้วก็ไม่กล้าฝันก็คือเกิดขึ้นก็คือต้นไม้กิ่งที่สองเนี่ยล้มลงมาในต้นเดียวกัน
นี่คุณสืบสกุลตอนสัมภาษณ์นี่คือต้องเขยิบมาอยู่ยืนกลางแจ้งแล้วนะ
กลัวไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้เดี๋ยวไม่รู้กิ่งไหนมันจะหักลงมาอีกหรือเปล่า
กลัวสิคุณเพราะลมยังแรงอยู่เลยเนี่ย
ลมแรงมากนะฮะแล้วก็คุณป้าก็ยังตกอกตกใจ
คุณป้าบอกโอ้โหชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์ตอนแรก

แล้วดูซิมีอะไรเสียหายบ้างอยู่ลมกระโชกมาอีกที
ทีนี้นะฮะหลังเกิดเหตุการณ์แล้วนะครับ
ชาวบ้านเขาก็ภาวะให้คุณกลัวว่าจะทำยังไงดี
นี่บ้านของคุณป้าเมื่อสักครู่นี้นะที่ให้สัมภาษณ์

เออแต่ป้าหนีรอดออกมาจากบ้านได้

คือมันยังยืนต้นอยู่นะแต่กิ่งมันหักลงมา
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องตัดต้องโค้นอะไรหรือเปล่านะ
คุณดูสิโอ้โหลมพัดแรงนะ